โอ้ย วันนี้เหนื่อยแล้วนะ วันนี้

อีกหนึ่งดราม่าก็คือเรื่องราว
ที่ทำให้ความรักของซุปตาตัวแม่อ้ำพัชราภา
อดีตแฟนเก่าคุณแอมพิธานเนี่ยต้องเลิกรากัน
นั่นก็คือสาวไอเดียธารดาคุณผู้ชมค่ะ
เขาเป็นหนึ่งในเด็กของพี่เอสุภาชัย

แต่ว่าไปไหนมาไหนตามใครตามอินสตราแกรมพี่เอ

เพราะว่าพี่เออัพรูปน้องคนนี้บ่อยมาก
ใช่แล้วนะคะหลังจากถูกจับโยงไปเป็นมือที่๓
ต้นเหตุที่ทำให้ความรักของซุปตาตัวแม่อ้ำพัชราภา
แล้วก็อดีตคนรักอย่างแอมพิธานต้องปิดฉากลง
ท่ามกลางความเสียดายของบรรดาแฟนคลับ
ที่ตามลุ้นตามเชียร์กันมาพักใหญ่เลย
ด้านสาวไอเดียธารดาเธอก็ถูกโจมตีอย่างหนักเหมือนกันนะ
คือคนรักอ้ำก็เยอะเนาะ ใช่แล้ว
แล้วก็ทำให้เธอต้องออกมาปฏิเสธข่าวลือนี้
และไม่นานหลังจากนั้นซุปตาตัวแม่คุณอ้ำ
ก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเธอแบบทันควันเลย
เธอเนี่ยไม่ได้รู้จักแอมจริงนะยืนยันเลยนะคะ
แต่ก็ดูเหมือนว่าปมดราม่านี้ยังไม่ค่อยกระจ่างสักเท่าไหร่คุณค่ะ
ล่าสุดเลย ไอเดียเนี่ยเขาออกมาเปิดปากผ่านสื่อด้วยตัวเอง
อีกครั้งหนึ่งว่าทุกครั้งที่เจอกับแอม
ก็จะมีพี่อ้ำอยู่ข้างกายด้วยตลอด
พร้อมกับปฏิเสธว่าไม่ได้รู้จักกับฝ่ายชายเป็นการส่วนตัวเลย
และไม่เคยพูดคุยอะไรกันด้วย
จากการทักทายด้วยคำว่าสวัสดีค่ะซึ่งหลังจากที่ตกเป็นประเด็นนะคะเจ้าตัวก็ยอมรับเลยว่าเครียดนะเออแต่ว่าก็ยังดีค่ะที่สาวอ้ำเนี่ยเขาเป็นฝ่ายยกหูโทรศัพท์มาถามมาไทย

ทำให้เขารู้สึกว่าเออโล่งใจขึ้นเนาะ
หนูไม่ได้รู้จักพี่แอมเป็นการส่วนตัวเลยค่ะ

ตอนแรกไม่คิดว่าจะมีเรื่องราวใหญ่โต
ทุกครั้งที่หนูเจอพี่แอมเนี่ยคือจะเจอพร้อมพี่อ้ำตลอด
หนูยังไม่เคยคุยกับพี่แอมสักคำเลยค่ะมีแค่สวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ย
เจอพี่อ้ำแล้วส่วนใหญ่พูดคุยกับพี่อ้ำแล้วก็สวัสดีพี่ทุกคนที่เขาอยู่ตรงนั้น
เหมือนกันทุกคนไม่มีอะไรพิเศษ
ก็เวลาไปไหนมาไหนกับพี่เอก็จะมีโอกาสเจอพี่อ้ำ
พี่อ้ำไม่ได้สงสัยในตัวเราคือพี่อ้ำเชิงเป็นห่วงมากกว่าว่า
เดียโอเคหรือเปล่ามันมีข่าวแบบนี้ได้ยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูขอบคุณพี่อ้ำมากพี่อ้ำเป็นห่วงหนู
แบบสารเลวอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ เราไม่ได้ทำอะไร
คนเขาจะคิดอะไรมันก็เราห้ามความคิดเขาไม่ได้
แต่ว่าหนูก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าหนูไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะ อืม
ความจริงคือเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วล่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องไปแคร์หรอกเนาะ
บอกว่าไปชี้แจงว่าน้องไอเดียไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้